ต้องอัปเดตเป็นประจำทุกเช้า ใช่ นั่นก็คือผลฟุตบอลโลก
คู่ที่แข่งเมื่อคืนนั่นเองเพราะว่าบางคนบอกว่าตื่นดูไม่ไหวจริง
อยากรู้ผลจะได้คุยกับเขารู้เรื่องก่อนจะออกไปทำงาน ใช่ฮะ
และวันนี้เป็นผ้าหัวในหน้าหนึ่งครับสิงโตถล่มหกหนึ่ง
แฮรี่เคนแฮทริกยุ่นเจ้าเซเนกัลสุดมัน สองต่อ สอง นะครับ
ก็สิงโตคำรามอังกฤษพบกับปานามาครับ
โดยอังกฤษถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็เอาชนะปานามาไป หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ขณะที่ปานามาผ่านมาสองนัดไม่มีแต้มตกรอบแรกไปซะแล้วนะครับ
คู่แรกก็เริ่มแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครับ
สมุไรญี่ปุ่นชนะโคลัมเบียมาสองต่อ
ลงสนามพบกับสิงโตเตรังกา
เซเนกัลที่เอาชนะโปแลนด์มา สองต่อ
ปิดฉากมาเป็นเซนาก้าที่ออกนำอย่างรวดเร็วเออเปิดฉากนะฮะ ออกนำอย่างรวดเร็ว
และจบเกมญี่ปุ่นก็เสมอกับเซเนกา
เพราะว่าตีเสมอได้ สอง ประตูต่อ สอง แบ่งกันไปทีมละแต้ม
ต้องลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ในเกมสุดท้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ส่วนคู่ดึกเวลาตีหนึ่งนะครับก็คือโปแลนด์
เป็นฝ่ายพ่ายแพ้โคลัมเบียไป หนึ่ง ขออภัยศูนย์ประตูต่อ สาม นั่นเอง
นี่กราฟิกขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะครับ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันวันนี้
จอมโหดอุรุกวัยพบกับหมีขาวรัสเซียเจ้าภาพ
ทั้งสองทีมชนะมาด้วยกันสองนัดรวดผ่านเข้ารอบสิบหกทีมแล้วแน่นอน
เจอกันเกมนี้ก็เพื่อจะแย่งชิงเป็นจ่าฝูงนั่นเองนะครับ
ส่วนอีกคู่ซาอุดีอาบราเบียเศรษฐีน้ำมันพบกับมัมมี่อียิปต์
ทั้งสองทีมแพ้สองนัดรวดตกรอบด้วยกันทั้งคู่
ลงสนามเกมนี้เพื่อหนีบ๊วยของตาบรางนั่นเองนะครับ
ก็เริ่มแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครับ
สเปนก็พบกับโมราโคนะครับ
รวมถึงทางด้านของนักรบเปอร์เชียอีราน
ก็จะไปลงสนามเตะกับฝอยทองโปรตูเกตนั่นเองนะครับ